ถ้าพูดถึงรักพักเพื่อไทยปุ๊บก็เกี่ยวกับคุณทักษิณชินวัตร
เห็นบอกว่าจะกลับกรกฎา อย่างวันก่อนเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ที่เขามีข่าวว่าหลังจากที่น้องอิ๊งคุณอิ๊งนะฮะ
ก็เปิดตัวว่าโอเคละกลับมาเข้าพักเพื่อไทยตอนนั้นที่คุณพิธาไปเยี่ยมที่พรรคเพื่อไทย
แล้วก็คุณหญิงก็จะมาเบรกว่าหนึ่ง คุณทักษิณอย่าเพิ่งกลับมา มันไม่แปลกๆยังไม่ควรจะกลับไหม
เบรกว่าแพทองทานชินวัฒน์น้องอิ๊งเพิ่งอายุสามสิบเจ็ดยังไม่ควรที่จะเป็นนายกนายกไหม
เขาบอกอันนั้นมาจนเป็นข่าวเนี่ยกระหึ่มไปเลยว่าอ้าวสรุปแล้วคุณทักษิณคงไม่ได้กลับมาแล้วล่ะ
เพราะตามกำหนดเดิมเนี่ยไม่กำหนดของเขาเนี่ยก็ยังกรกฎา ที่บอกตอนแรกบอกจะกลับกรกฎา ตามแรกเลยอะพี่ที่บอกไว้ แต่เขาก็ไม่ได้มีไทม์ไลน์นะแต่เขาบอกภายในเดือนกรกฎา
ไม่ว่าจะเป็นวันเปิดบริษัทวันเปิดธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะยึดหลักของคนในครอบครัว
ปรากฏว่าวันนั้นข่าวนี้กระพือไปปุ๊บ คนก็เลยว่าอ้าวกลับใช่ไหมกรกฎาคม
สักพักเย็นช่วงเข้าข่าวใส่ไข่ประมาณสักเกือบเกือบทุ่ม
ก็มีข่าวออกมาเลยว่าไม่น่าจะได้กลับแล้ว
ไม่กลับแล้วเพราะมีการเบรกจากคนในครอบครัว
ปรากฏว่าวันนี้นางสาวแพทองทานชินวัฒน์
ต้องเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
เปิดเผยเป็นครั้งแรกเลยนะฮะ

มันเป็นความพูดกันในระหว่างครอบครัว
เราไม่จำเป็นจะต้องไปคุยกันตามโรงแรมก็ได้
เพราะบ้านเขาอยู่ด้วยกันหมด บ้านเขาอยู่ด้วยกันหมด อ่า
คนละหลังหลังหลังเขาเรียกแค่เรียกลูกทุกคนมาคุยในบ้านก็ได้
ค่ะนะฮะเขาบอกว่ามันมีแค่มิติทางการเมือง
ไม่มีมิติทางไม่มีมิติทางการเมืองอะไรเลยมีแต่มิติทางครอบครัว
หากเรื่องนี้ซีเรียสขนาดนั้นเราคงไม่นัดกันทานข้าวนอกบ้านหรอก
คุยกันในบ้านก็คงจบได้ตนคิดว่าแค่ความเป็นห่วงของคุณแม่
ที่ตอนนี้คุณหญิงพจมานดามาพงศ์เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวถูกต้องไหมครับ
เมื่อถามว่าสถานการณ์การเมืองตอนนี้ ถามจริงเถอะ
ยังอยากให้คุณทักษิณกลับมาบ้านอยู่ไหม นางสาวแพทองธารเขาบอกเลยฮะ
ในความเป็นลูกเขาอยากให้กลับอยู่แล้วอืมแต่อิ๊งอยากให้คุณทักษิณหรือคุณพ่อเนี่ย
เป็นคนตัดสินใจเองว่าท่านอยากกลับมาตอนไหน
อยากกลับมาอย่างไรเพราะท่านก็ออกไปนานมากแล้ว
คงมีความตั้งใจอยากจะกลับมาท่านอยากจะเลี้ยงหลาน
ยิ่งตอนนี้มีหลานครบแล้วเจ็ดคน ตอนนี้เจ็ดคน
ยิ่งอยากกลับมาแต่ตรงนี้ก็ให้ตัดสินใจเอง
ท่านทักษิณตัดสินใจเองว่าจะกลับมายังไง อืม
เมื่อถามว่าเอาละแล้วก็กระแสข่าวลือล่ะที่มีการเบรกล่ะ
ที่เขาบอกว่าอย่ากลับเลยมีการเบรกล่ะอืม
อย่างที่กระแสข่าวออกไปหรือเปล่า
นางสาวแพทองทานก็เผยเลยฮะเราไม่มีการเบรก
เราพูดแค่เป็นห่วงดูข้อมูลให้ครบ
แล้วให้คุณทักษิณเนี่ยเป็นคนตัดสินใจให้ดีซึ่งเป็นข้อความที่เราพูดเสมอ
ไม่ได้พูดว่าอยากกลับมา อืม
คือแบบไม่ได้บอกอย่ากลับนะช่วงนี้ไม่ใช่
แต่ดูข้อมูลดีดีนะว่ากลับมาแล้วเนี่ย
กระบวนการยุติธรรมเป็นอะไรบ้างอย่างนั้นอาจจะใช่ นะฮะ
ก็เป็นเรื่องที่ท่านจะตัดสินใจเองยืนยันว่าจะกลับเดือนกรกฎาคมเหมือนเดิมไหม
เขาก็บอกว่าเขายืนยันนะว่ายังจะกลับกรกฎาคมเหมือนเดิม
ไปฟังเสียงคุณแพทองทานชินวัฒน์สักนิดหนึ่งฮะ
เราไม่มีการเบรกเลยค่ะเราเราพูดแค่ว่า เออเป็นห่วงนะ
ดูข้อมูลให้ครบอยากกลับมาเมื่อไหร่ก็ดู
เออดูให้ดีตัดสินใจให้ดีมันคือความเป็นห่วงคนในครอบครัวเลย
ไม่ได้มีการเบรกว่าอย่ากลับมานะตอนนี้กลับไม่ได้
ว่ามันจะไม่แฟร์กับคุณพ่อด้วยค่ะท่านออกไปสิบเจ็ดปี
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย
ให้มันเป็นเรื่องที่ท่านตัดสินใจเองดีกว่าชีวิตก็เป็นของท่าน
คุยล่าสุดก็ยังเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็ พอถามท่านเนี่ยว่า
ดูเหตุการณ์ทางการเมืองไงไหมเขาบอกดูอยู่แล้ว
เขาก็ไม่อยากจะกลับมาแล้วเป็นความวุ่นวายเพราะว่า
แน่นอนคุณพ่อมีความสำคัญทางการเมืองใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นการกลับมาเนี่ยก็ต้องดูเรื่องความเหมาะสมด้วยค่ะ
อืม อะไรครับ ปรากฏว่าอีกอย่างหนึ่งเขาบอกคานดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย
ก็คือแพทองทานชินวัตรนั่นแหละ ถ้าสมมุติมันมีอุบัติเหตุ
พร้อมจะเป็นนายกไหมเขาบอกคุณหญิงพจมานเนี่ย
อยากเบรกเนี่ยจริงไหมในการนั่งเก้าอี้นายก
นางสาวแพทองทานกล่าวว่าไม่ใช่เรื่องที่ครอบครัวเบรก
แต่เป็นเรื่องที่คุณหญิงเขาพูดถึงลูกสาวคนเล็ก
ก็คือซึ่งตนก็คิดว่าท่านก็คงมีความภูมิใจ
ตนมาถึงจุดนี้แต่ลึกท่านก็คงเห็นว่าตนเนี่ยมีความเป็นเด็กอยู่
เพราะว่าแพทองทานในสามสิบเจ็ดค่ะ
ก็ยังถือว่าเด็กมากฉะนั้นเรื่องที่คุณแม่เป็นห่วง
เราก็เข้าใจอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้โกรธอะไรด้วยซ้ำไป
และย้ำว่าไม่ได้มีมิติอื่นเลยจริงก็คือเป็นแค่เรื่องในครอบครัวคุยกันว่า
มันอาจจะยังไม่ถึงเวลานะเด็กไปหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้

นะฮะ ก็ต้อง ยอมรับหลายๆคนติดตามกัน
เพราะว่านี่มันก็ครบหนึ่งเดือนในการเลือกตั้งแล้ว
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย